หลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิลนะครับ
ฝึกอบรมกันที่เกาะพระนะครับ
ซึ่งหน่วยซิลทุกคนบอกว่านี่คือบ้านของพวกเขา
ส่วนการคัดเลือกหน่วยซิลประจำปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ไปจอบประเด็นจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ทดสอบวันที่สองของผู้สมัครเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซิล
การว่ายน้ำหนึ่งไมล์ทะเลหรือ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรในเวลา ห้าสิบห้า นาที
คือด่านวัดขีดความสามารถที่สำคัญที่สุด
เพราะภารกิจหลักของหน่วยซิลคือทะเลอันกว้างใหญ่
เวลาคือศัตรูตัวร้ายของว่าที่มนุษย์กบทุกคน
เพราะทุกภารกิจหากไม่ทันตามกำหนดคือปรับตก
แต่เมื่อปีนี้มีผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน
จากที่เปิดรับเพียง หนึ่งร้อย คน
การทำให้ได้ตามเกณฑ์จึงไม่เพียงพอ
สกอร์ก็ออกผลออกมาก็ดีพอสมควรครับ
คะแนนก็เต็มเต็มทุกสกอร์
แต่ว่าน่าจะวัดกันที่สกอร์ล้นแล้วครับทีนี้
แล้วก็ได้รู้จุดอ่อนของตัวเองด้วยครับ
อย่างเช่นผมก็การว่ายน้ำก็จะด้อยหน่อยครับ
เพราะว่านอยฝึก ว่ายน้ำมาน้อยกว่าที่เป็นเหล่าเรือนะครับ นะแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ นะครับเราต้องคัดออก นะครับ หมายเลขสามศูนย์
ผลการทดสอบมีผู้สมัครไม่ผ่าน สิบห้า นาย

และสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองนาย
เป้าหมายของทุกคนคือจุดกำเนิดนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่อยู่ห่างจากฝั่งไปเพียง เก้าร้อย เมตร
เกาะที่ถูกล้อมรอบด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยที่ชาวมนุษย์กบเรียกว่าบ้านของมนุษย์กบ
ที่เห็นอยู่เบื้องหลังนั้นเป็นเกาะพระนะคะ
ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
เกาะแห่งนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาก็ได้เพราะว่าถูกสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับหน่วยซิลเท่านั้นค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง เกาะพระเป็นแหล่งให้กำเนิดมนุษย์กบจากรุ่นสู่รุ่น
หลังรายงานตัวเป็นผู้ผ่านการทดสอบเป็นหน่วยซีลต้องเข้ารับการฝึกตลอดเจ็ดเดือน
นับว่าเป็นการฝึกหลักสูตรทางการทหารที่มีระยะเวลายาวนานที่สุด
และเป็นหลักสูตรที่ท้าทายและหนักที่สุดในบรรดาหลักสูตรหน่วยรบพิเศษของกองทัพไทย
โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์นรกที่ต้องฝึกต่อเนื่องเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงโดยไม่นอน
ต้องผ่านปัญหาที่ครูฝึกนำมาท้าทายขีดความสามารถทั้งร่างกายและจิตใจ
เพื่อให้นักเรียนเอาชนะและเคลื่อนผลไปข้างหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เช่นปัญหากระทะทองเย็น หรือการแช่น้ำทะเลใส่น้ำแข็งในอุณหภูมิลบสิบ
การเฝ้าโรงศพในคืนอันมืดมิดเพียงคนเดียว
เรือยางหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม และท่อนซุงขนาดใหญ่ที่ต้องแบกไว้ตลอดการฝึก
แม้จะโหดและหินเพียงใดระเบียบกองทัพเรือได้กำหนดไว้ว่าหากผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
ทุกผลภาพ สูญเสียอวัยวะ หรือเสียชีวิต อันเนื่องมาจากการฝึกอบรม
ผู้สมัครหรือทายาทจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องต่อทางราชการหรือบุคคลใด แต่และทุกคนก็รับได้ มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหมคะในในในครอบครัว ทราบครับ รับได้ครับ ก็คุยกันบ้างครับ แต่ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ผมก็บอกว่าไม่
ต้องห่วงครับ มันเป็นทางที่ผมเลือกเองครับ ไม่ต้องมีใครมาห่วงไม่อะไร คนข้างหลังก็ ทำหน้าที่ของตัวเองไปครับ ส่วนผมก็จะทำหน้าที่ทำความฝันของผมต่อไปครับ วิทยวัฒน์รัตนะถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี